แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

เป็นหญิงสาวคนหนึ่งเธอขี่จักรยานยนต์ไป

เราเคยเจอจักรยานที่เขาเข้ามาบนถนนนะ ค่ะ

แล้วเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมไปดูนะฮะ

ไหลครับ ไอ้ยา

อ่านิ่งๆ
ที่ท่านได้ยินเนี่ยคือคนขี่จักรยานยนต์นี่นะฮะ

ที่มีกล้องติดหมวกกันน็อกเนี่ยครับ

เหมือนกับเขาออกขวามาจะแซงรถเมย์หรือยังไง
แล้วไปตกร่องตกพื้นกลางถนนเสียหลักนะฮะ แล้วเหมือนจักรยานเขาสะบัดนะคะ ใช่
เสียหลักพุ่งไปก็เลยเหมือนไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์ ซึ่งจักรยานยนต์คันนี้เขาบอกเขาก็เบรกไม่ทัน

เลยเนี่ยฮะชนประสานงากัน ภาพจากกล้องติดหมวกกันน็อกของจักรยานยนต์คันนี้
ทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์นะครับ
เป็นช่วงสะพานข้ามแม่น้ำพระขนง
นี่ฮะในกรุงเทพนะครับ

คุณสุกัญญาทองทัศน์เป็นเจ้าของคลิป
และเป็นคนขี่จักรยานยนต์

คุณสุกัญญานะฮะอายุสามสิบหกปีนี่ครับ

นี่ที่บาดเจ็บเนี่ยร่องรอยแบบโอ้โห
ฟกช้ำขีดขวนเต็มร่างกายไปหมด

ตอนนี้ยังหายใจได้ไม่เต็มปอด
ตอนที่รถล้มไปนี่ดูเท้านี่ฮะ โอ้โห เธอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สิบสี่ มีนาคมช่วงเที่ยงกว่า
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ติดเป็นกล้องติดหมวกกันน็อกเนี่ย
กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำพระขนง เห็นจักรยานคันหนึ่งเขาปั่นอยู่ตามท้ายรถเมย์ อ่า ค่ะ
จากนั้นอยู่คนขี่จักรยานออกขวาอย่างนี้ เหมือนจะแซงรถเมย์หรือยังไง
แต่ล้อจักรยานเนี่ยไปตกร่องถนน ก็เลยมีการเนี่ยใส่สายเซเซเสียหลัก
ขี่มาเธอก็ไม่ทันแล้วเบรกไม่ทันก็ชนกันอย่างนั้นเลย
คนขี่รถที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาก็ลงมาช่วยเหลือกัน
แจ้งกู้ภัยเรียกรถพยาบงพยาบาลอะไรมานะครับส่วนคนขี่จักรยานตอนนั้นก็เข้ามาขอโทษ
เคราะห์ดีมากเธอบอกเคราะห์ดีที่สุดเลยนะ คือไม่มีรถคันอื่นตามหลังเธอมา
ถ้ามีรถใหญ่ตามหลังเธอมาแล้วเบรกไม่ทันเธอถูกเหยียบซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย
นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็เลยเอาคลิปมาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กัน
จักรยานมามาทางเราแล้วก็ชนเลยค่ะ

คือมันไม่สามารถที่จะหักหลบหรือว่าทำอะไรได้เลย
คือเราไม่ได้ คือแบบมาถึงคือข้างหน้าก็คือชนเลยค่ะ
คือเห็นว่าทางรถจักรยานเนี่ย
มีเสียหลักที่ว่าติดใช่ใช่

จักรยานผมมันติดร่องถนนเขาก็พูดอยู่
แล้วเราตอนนั้นเราก็เราก็ไม่ได้อะไรค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็เจ็บอยู่อะค่ะ
คือทำไงก็ได้อยากจะไปจากตรงนี้ค่ะ
คือเราแล้วแต่ว่าคู่กรณีเขาก็ดูแลดี
จนรถพยาบาลมาค่ะ
ขอโทษค่ะเขาก็ให้เบอร์ให้เอกสาร
เพราะว่าตัวเขาเองก็เจ็บรถจักรยานเขาก็พังอะไรอย่างนี้
เขาก็เขาก็ให้เอกสารกับแฟนมาแล้วก็คุยกัน
นี่เขาก็คุยเขาก็ทักมาถามเรื่อยว่า

ที่โพสต์ลงคืออยากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า
จักรยานควรศึกษาถนนก่อน
เพราะว่าถนนบ้านเราต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้เซฟคนใช้เท่าไหร่ค่ะ
จริงค่ะมันแล้วพอมันเกิดเหตุแบบนี้
มันก็เจ็บกันทั้งคู่เพราะมันก็เป็นอุบัติเหตุ
ที่ไม่อยากให้ใครไม่อยากให้เกิดหรอกค่ะ

ขอดูภาพร่องถนนหน่อยได้ไหมเมื่อสักครู่นี้
อันนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะ

จักรยานก็มาขี่ตรงกลางถนนใหญ่อย่างนี้ไม่ได้นะ
คือมันอันตรายมันไม่ได้เป็นเลนจักรยานไงค่ะ

แต่ถนนบ้านเราเลนจักรยานก็ไม่ค่อยมี

ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไรเลยนะฮะ
ก็รักษาตัวตามประกันที่มีอยู่
แต่ว่าเขาบอกว่าคนขี่จักรยานก็มาดูแล
พยายามสอบถามเรื่องความช่วยเหลือเยียวยาต่างอย่างเต็มที่แล้ว